คุณผู้ชมครับมีพ่อคนหนึ่งเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยอายุ สามสิบหก ปี ถูกทหารทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตตอนนี้ก็จัดงานศพอยู่
เรื่องผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วคดีความไม่คืบหน้าไม่มีใครเข้าไปพูดคุยเยียวยา
ตัดสินใจแบบนี้จะเก็บศพของลูกเอาไว้จนกว่าเรื่องนี้จะได้รับความเป็นธรรมนะครับ
พ่อแม่นำศพนายพัฒนพงศ์ฐานันอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นลูกชาย เก็บไว้ในโรงเย็นครับที่บ้านตำบลโคกหินแห่อำเภอเรณูนคร
จังหวัดนครพนม หลังจากถูกทหารทำร้ายโดยการใช้ปืนยิง แล้วก็ใช้ของแข็งทุบตีที่ศีรษะจนเสียชีวิต
บริเวณสวนหลังบ้านครับเหตุเกิด สิบหก เมษายนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เรื่องก็เงียบหายไปสักประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงเข้าไปร้องเรียนต่อสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เข้าไปแจ้งความแล้วกับตำรวจภูธรเรณูนครเอาไว้
นายดูสิตพ่อของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้ เขาเนี่ยมีลูกสามคน คนตายเนี่ยเป็นลูกคนโต เป็นคนดีเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่มา แล้วเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน ถูกเพื่อนหลอกลวงไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็กลับบ้านมามาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำสวนที่บ้านจนกระทั่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอาการป่วยอาการเครียดจนต้องพาไปรักษาตัว
สวนหลังบ้านแต่ลูกชายเขาขัดขืนพยายามวิ่งหนีแล้วถูกทหารคนนี้ทำร้ายร่างกายแล้วก็ใช้ปืนยิงที่ขาขวาหนึ่งนัดแล้วใช้ของแข็งทุบตีที่ศีรษะสุดท้ายลูกชายเขาเสียชีวิตไปฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าผมกลัวหลักฐานที่มันถ้าเราไปเผาแล้ว หลักฐานมันก็มาหา มันจะหาย เพราะว่าสมมติว่าเขาต่อสู้นะเขาต่อสู้กับ กับผมกับคู่กรณีนะ ผมก็กลัวหลักฐาน จะไม่เพียงพอ ผมเลยเก็บศพไว้
แค่เขามาคุยบอกว่าเขามีเงินกองทัพอยู่ประมาณหนึ่งแสนบาท อืม แล้วอีกอีกแสนบาทเนี่ยเขาบอกว่าเขามี แต่ว่าค่อยคุยกัน
คืออย่างนี้ผมผมก็ไม่ค่อยมั่นใจกับทหารเท่าไหร่ผมจึงได้เข้าไปหาสื่อ
นายดูสิตกล่าวอีกว่าเงินที่ทหารบอกจะนำไปช่วยครอบครัวหนึ่งแสนบาท
คิดว่ายังไงมันก็ไม่คุ้มหรอกครับกับการที่เขาต้องสูญเสียลูกชายไปและสิ่ง
ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจะเงียบหายไป
จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีการติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเลย
ลูกชายก็ยังคงนอนอยู่ที่โรงศพแบบนี้นะครับ